อยากให้มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยคุณผู้ชม

มีการแฉซ้ำคุณผู้ชมว่าพฤติว่า
ของผอคนนี้มีอะไรบ้างเช่นกฎระเบียบก็เยอะเกินมีเอา
ไม้ตีนักเรียนอีกคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ครับย้อนไปซะหน่อย
ผู้ปกครองเนี่ยร้องเรียนผ่านสื่อเขาบอกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยว
ลูกชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับแล้วก็อาจจะถูกกลั่น
แกล้งเอาได้ เหตุการณ์เกิดวันพุธที่ผ่านมา สิบสี่ กันยา
พุธที่แล้วนะมือถือของน้องเอนักเรียนชั้นมสองโรงเรียน
จังหวัดบุรีรำที่เสียบชาร์จอยู่ในห้องเรียน หายไปครับ พอไป ค่ะ อา
มีการไปแจ้งความให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามให้หน่อยเอามือถือน้อง
คืนมาให้หน่อยผ่านไปสามวัน คนที่เอามือถือมาคืนเป็น
ผอโรงเรียนครับเอามาส่งคืนให้กับตำรวจเองเลยนะผออ้าง
ว่าเขาไม่ได้เจตนาจะเอาไปแค่ยึดไว้เพราะว่ามีกฎระเบียบ
ไงไม่อนุญาตให้เด็กเอามือถือไปโรงเรียน กลัวจะเสียสมาธิ กลัวจะเสียสมาธิ
ทั้งการเรียน แล้วก็ยังให้เด็กชายเอเนี่ยน้องเอเนี่ยนะไปถอนแจ้ง
ความซะ กลัวโรงเรียนจะเสียชื่อเสียง ล่าสุดบ่ายเมื่อวาน ค่ะ อ๋อ
คุณผู้ชมผอโรงเรียนชื่อนางสาวเพ็ญนามสมมุตินะ ไปพบ
พนักงานสอบสวนสพหนองสองห้องครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แต่เธอเนี่ยให้การปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เจตนาจะเอามือถือ
ของน้องเอไป แต่เป็นการยึดไว้ก็เท่านั้น และจากพยานหลักฐาน อืม
มาส่งคืนตำรวจเองทำให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหารักทรัพย์
แต่ไม่ได้ควบคุมตัวผอไว้ เนื่องจากว่าเธอมารับทราบ อ๋อ
ข้อกล่าวหาด้วยตนเองครับ แม่ของน้องเอชื่อคุณเดือนบอก ค่ะ
ว่าแม่ไม่สบายใจเลยนักข่าวกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลัวเดี๋ยวลูกเอเนี่ยจะโดนกลั่นแกล้งที่แจ้งความเอาผิด
ผออยากจะให้ต้นสังกัดก็คือโรงเรียนเนี่ยพิจารณาสั่งย้าย
ผอไปเลยเพื่อความเป็นธรรม ซึ่งการกระทำของผอแบบนี้
มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ให้ดีให้กับเด็กครับอันนี้แม่เดือน
บอกนะ ทีนี้ครับคุณผู้ชม เด็กนักเรียนหลาย ๆ คนใน ค่ะ
โรงเรียนแห่งนี้นะจะมต้นมปลายเนี่ยรวมตัวกันมาเล่าถึง
พฤติกรรมของผอ เด็กๆบอกแบบนี้ผอคนนี้ออกกฎ ค่ะ
ระเบียบที่มันเข้มงวดมากเกินไป อันนี้เดี๋ยว อ่าเรื่องอะไรบ้าง
ให้คุณผู้ชมฟังนะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินช่วยกันฟังว่ามัน
เข้มงวดจริงหรือเปล่า ก็มีเรื่องทรงผมอะ ทรงผมเช่นอะไม่ให้ยาวอา อ๋อ
เกินไป เรื่องทรงผมผู้หญิงด้วย ไหนจะที่หนีบผม ที่หนีบผม ค่ะ
เนี่ยผอยึดที่หนีบผมของนักเรียนไป แต่คุณผู้ชมฮะ นักเรียน อ๋อ
พกที่หนีบผมมาโรงเรียนด้วย อันนี้ก็อยากให้มาแสดงความ
คิดเห็นกันหน่อยว่ามันถือว่าผิดระเบียบไหม
เด็กเขาอาจจะแบบบางคนผมอยากโศกไงแบบว่าอยากหนีบ
ให้ตรงแบบนี้เหรอ นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะแล้วนักเรียนเขาบอก
ว่าก็ผอยึดที่หนีบผมไปแล้วไม่คืน ไม่คืนเลยฮะแล้วมี ค่ะ

นี่แหละคลิปที่นักเรียนเขาแอบถ่ายไว้นะ
ก็เนี่ยคือผอบอกว่าหนีบที่บ้านก็พอแล้วมั้ง
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองมาบอกกันหน่อยว่า ค่ะ
ผอเขาอาจจะเจตนาดีก็ได้นะ
เห็นว่าเดี๋ยวมันจะเสียสมาธิในการเรียน

ในช่วงวัยนี้จะวัยรุ่นพี่เบิร์ต

คือถ้าจะริบไปคืนเนี่ยดี

มันต้องมีเขาเรียกอะไรระเบียบไปละอักษร
ว่าถ้าเด็กนักเรียนทำซ้ำผู้ปกครองรับรู้รับทราบนะ
ว่าเราจะลิฟต์โดยไม่คืน
ถ้ายังเอามาอีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรแบบนี้
หรือโรงเรียนเขามีกฎระเบียบไหมล่ะว่ายึดไปแล้ว
พ่อแม่มารับคืนเขาอาจจะให้เซ็นเอกสารอะไรแบบนี้ ถ้าริบของมี

แต่พอเรียนเสร็จแล้วเลิกเรียนแล้ว

นอกจากนี้ก็เรื่องมือถือเนี่ยคุณผู้ชม
เด็กเขายังฟ้องอีกนะบอกว่าเอ้าก็เห็นบางวิชาครูคนอื่นเขาก็อนุญาตนะ
เหมือนกับแบบให้เอามือถือหาข้อมูล ใน Google อะไรแบบนี้ ต้องค้นหาข้อมูล
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนักเรียนบอกผอคนนี้ชอบใช้ความ
ชายนักเรียนหญิงโดนเหมือนกันเลยนะ ทำไมโดนตีอะ นักเรียนบางคนออกไปดูกิจกรรม
การประจานหน้าเสาทงเพื่อให้รู้สึกอับอาย
นักเรียนบอกตรงกันว่ารับไม่ได้เลยนะ
ผอทำแบบนี้การกระทำแบบนี้
แล้วไม่ใช่แค่นักเรียนไงผู้ปกครองด้วยก็รับไม่ได้
อยากจะให้โรงเรียนย้ายผอออกนอกพื้นที่ไปเลย
แต่อันนี้คือเราฟังในมุมของเด็กกับผู้ปกครองถูกไหม
ก็ต้องฟังในมุมของผอด้วย
ว่าพอจะมีการออกมาชี้แจงแบบนี้
หรือว่าต้นสังกัดเองจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงด้วยนะคะ